ทบุรีฮะซอยวัดกู้ มีเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งนะครับ
เพราะว่าต้นเพลิงเนี่ยอยู่บนชั้นสองของบ้านแล้วเหตุการณ์นี้
ทำให้คุณย่าวัยหกสิบปีกับหลานชายวัยห้าขวบ
เสียชีวิตอยู่ในกองเพลิงนะฮะ ส่วนคุณปู่
กระโดดหนีออกมาได้ทัน บ้านหลังนี้ชาวบ้านเรียกว่าบ้านพญาปีนะครับ
เพราะว่าคุณลุงเจ้าของบ้านที่ชื่อนายสุวรรณ ศาสตร์นั้นนันเนี่ยนะฮะท่านเป็นครูดนตรีไทยนะ
ชาวบ้านจะเรียกว่าบ้านพญาปีท่านผู้ชมครับนี่ฮะช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ
บ้านที่ตำบลปากเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ซอยสุขาประชาสรรค์สองหรือว่าซอยวัดกู้นะฮะ
เป็นบ้านสองชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้
ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยคือเป็นซอยแคบเลยครับ
ต้องลากสายเข้ามาเกือบร้อยเมตรนะครับ
ใช้เวลาอยู่ชั่วโมงนึงถึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
พอขึ้นไปตรวจสอบด้านในหลังจากเพลิงสงบนะครับ
มีคุณย่ากับหลานชายวัยห้าขวบ
หนีออกมาไม่ทันเสียชีวิตอยู่ตรงห้องโถงทางลงบันไดนะครับ
คนเจ็บหนึ่งคนก็คือเจ้าของบ้านนะ
สามีของคุณย่าปู่ของเด็กชายวัยห้าขวบ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตัดสินใจกระโดดลงมาจากชั้นสองนะฮะ
ก็ถูกไฟลวกตามร่างกายแล้วก็อาการบาดเจ็บจากการตกลงมาด้วยนะครับ

หลานสาวคือบ้านนี้อยู่สี่คน

น้องสโรชาบอกว่าตอนที่เกิดเหตุน้องเนี่ยอยู่ข้างล่าง
ส่วนปู่ย่าแล้วก็น้องชายวัยห้าขวบอยู่บนชั้นสอง
ตอนนั้นมันมีเสียงปุงปังเหมือนกับเสียงไฟไหม้อยู่ด้านบน
แล้วก็เห็นปู่เนี่ยวิ่งหนีออกมา
โดยที่ด้านหลังของปู่เนี่ยมีไฟลุกไหม้ลวกข้างหลังตัวปู่อยู่

ส่วนหลานน้องชายกับย่าเนี่ยอยู่ข้างบนที่ห้องนอนเนี่ย

ส่วนตัวเธอเนี่ยน้องหนีออกมาได้ทันเพราะอยู่ข้างล่างนะฮะ
หนูอยู่ข้างล่าง ไฟไหม้จากข้างบน
กำลังเรียนอยู่เลยได้ยินเสียงแบบดังโค้งเค้งข้างบน

แล้วก็ขึ้นมาข้างบนก็คือไม่ไปแล้ว
ก็คือแบบเห็นควันไม่ไม่แน่ใจเห็นไฟหรือเปล่า

นอกชานตรงนี้ก็หายใจได้แป๊บหนึ่ง
ก็ไฟก็พุ่งหัวมา
ออกมาจากทางประตูค่ะมันจะมีประตูออกมานอกชั้น
ก็เลยปู่โดดลงมาหนูก็โดดตามลงมา

หนูจะขึ้นมาเปิดไฟเพราะมันมืดด้วยซ้ำ
ตะโกนเรียกคนค่ะคนในบ้าน
แต่ก็เจอปู่คนเดียวแล้วปู่ก็ไม่ได้ขาดรับด้วย

มารู้อีกทีตอนแบบคองแคงแล้วเหมือนมีคนโยนอะไร

ไฟไฟมันอยู่ชั้นสอง

ไอ้กระจกมันระเบิดออกมา

ก็เหมือนว่ารถมันเข้าไปค่ะ

เลย บึบเลยแล้วก็จุงจัวไปหมด

ทุกอย่างมันเร็วมากไหมเร็วมากค่ะประมาณสองตีสาม

แหล่งเรียนรู้อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะฮะ

ครูดนตรีไทยเขาเรียกบ้านพญาปี

ท่านผู้ชมครับวันนี้เนี่ยพอทราบข่าวกัน
ทางลูกศิษย์นะ

วันนี้เขาก็มาดูที่เกิดเหตุกัน

นี่ฮะดาบตำรวจพิมุกนะครับ

ทำให้คุณแม่กับลูกชายคือน้องต้นกล้าวัยห้าขวบ
เสียชีวิตครับ เมื่อวานเพิ่งจะคุยกันอยู่ แล้วอยู่ดีวันนี้มัน เห็นสภาพลูกแล้วแบบ เห็นแม่แบบเหลือแค่นิดเดียวเหลือเป็นตอนิดเดียวเสียใจขนาดเช้าแล้วครับว่าเราช่วยแม่ไม่ได้เราช่วยไม่ทันเขาไปรับ
หลานหลานหลับอยู่น่าจะเป็นอย่างนั้นสายแก๊สนะครับแก๊สทำกับข้าวอะ ก็เพิ่งเปลี่ยนสายไปสายไฟก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อเดือนที่แล้ว
ก็ไล่ดวงเปลี่ยนไฟอยู่
แต่เกิดอาการอย่างนี้ก็ยังงงอยู่ครับ
หมาผมมันมันตื่น
มันมีเสียงเหมือนแบบระเบิดด้วย
เวลาแก๊สระเบิดอะครับทีนี้เสร็จ ออกมาดูว่าโอ้โหบ้านเขาไฟกำลังท่วมเลย
คือกระเบื้องกระจายหมดเลยมันมันดับไม่ได้พักหนึ่ง
เหมือนเหมือนเจ้าของบ้านมันมีคนติดอยู่ข้างใน
นี่คือน้องที่บ้านอยู่ใกล้กันนะฮะ
ทางการไฟฟ้าตอนนี้บอกว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอีกที
ว่าสาเหตุเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะฮะเราขยายผลกันต่อค่ะ